คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ครับ
ที่บุรีรำวัดแห่งหนึ่งเขากำลังจะจัดงานผ้าป่ามหาสงคราน
ก็คือมีทั้งงานผ้าป่าด้วยมีทั้งสงกรานด้วยนะฮะ
แต่ปรากฏว่าโอ้โหมีฝนเทลงมา
ไม่ใช่ฝนอย่างเดียวมีลมพายุมีลมหมุนด้วย
ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ระทึกนี้หน่อยนะฮะ
อ้าวรวมมาเล่นงานวัดประชานิรมิตเปิกละเลิงหมด
เอ้ยจอหนังก็พังนู้น
จอหนังล่มหมดเลย
จอหนังก็ล่มนู่น
หมด หมด

โอ้โหจอหนังยังไม่เหลือเสาไฟใหญ่ตรงสาราก็ล้มหมดเลยคุณ
ระเนระนาดจริงหลังจากที่มีทั้งฝนและที่สำคัญก็คือลมแรง
ชาวบ้านบอกลมหมุนออกมานะฮะทั้งพระทั้งโยมต้องวิ่งหนีเลยนะครับ
คือที่วัดแห่งนี้นะฮะก็คือวัดประชาเนรมิตรนะครับ
ที่ตำบลนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
กำลังเตรียมจัดงานผ้าป่ามหาสงกรานตั้งเต็นต์อะไรไว้แบบนี้คุณ
จะให้ชาวบ้านเอาของมาขายหรือว่าทำบุญทำบุญอะไรตรงนี้นะฮะ
งานจัดขึ้น สิบสามถึงสิบห้า เมษายนปรากฏว่าถูกลมพายุ
บางทีนะก่อนจะสงกรานหรือว่าช่วงสงกราน
มักจะมีเนอะพายุฤดูร้อนแบบนี้มันพัดถล่มซะก่อนนะฮะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดประชานิรมิตรบอกว่าโอ้โหทั้งพระทั้งโยมตอนนั้นนะ
ก็กำลังระดมกันในการที่จะทำโรงทานตั้งจอหนังเครื่องเสียง
เสาไฟฟ้าแล้วก็ประดับประดา

แต่ปรากฏว่าโอ้โหลมมันมาแบบนี้เลย
ทำให้จอหนังก็กระจายเสาไฟฟ้าก็หักนะฮะ
เสาไฟกินนารีในวัดก็พัง
แล้วคุณดูสาลงสาลาตั้งหลังคาอะไรแบบนี้

คุณดูเสาสิเสายังหักได้เลย
แล้วก็โชคดีที่ญาติโยมวิ่งหลบได้ทัน

ส่วนผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โอ้โหสร้างความเสียหายให้เยอะเลยนะครับ
ก็ไม่เชื่อเลยว่าจะมีลมพายุพัดมาแรงแบบนี้
เบื้องต้นรายงานให้ทางอบตอำเภอ

ทราบแล้วเพื่อประเมินความเสียหายและช่วยเหลือซ่อมแซมต่อไป

ญาติโยมก็บอกว่าทำเท่าที่ทำได้
สาราที่พังไปหรือว่าหลังคาอะไรที่มันหักโค้นก็

ช่วยกันเก็บกวาดก่อนแต่ว่างานบุญก็ยังเดินหน้าต่อไปนะฮะ